ไปเกือบเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
เกิดเหตุระทึกขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้ครับจู่ก็เดินเข้ามาในปั๊ม

ถือมีดเสร็จแล้วปั๊บปรีเข้าไปที่รถคันนี้

คัน น้ำเงินเนี่ยเติมเสร็จจ่ายเงินเรียบร้อย ค่ะ

แล้วผู้ชายเสื้อสีดำนั่นคือคนคลั่ง

เดินมาผ่านรถคันสีน้ำเงินแล้วมานั่งพักแป๊บหนึ่ง
โอ้โหโชคดีมากคันสีน้ำเงินคือขับออกไปพอดี

แต่คันสีขาว อุ้ยนี่ เปิดประตูขึ้นไปเลยเหรอ?
ใช่ครับขึ้นไปนั่งเลยไม่รู้จักมาก่อนด้วยกับคนขับรถ
นี่นี่คนขับไวมากนะ
คนขับและคนที่นั่งมาด้วยชายหญิงคู่นี้เปิดประตูแล้วลงมา

จังหวะที่เอื้อมมือเข้าไปนั่นคือไปดึงกุญแจรถออก
ส่วนผู้ชายคลั่งชุดดำขึ้นไปเสร็จปั๊บปิดประตู
หัวจ่ายน้ำมันที่กำลังเติมค้างไว้อยู่สะบัดทิ้งด้วยครับ

แล้วเอื้อมไปปิดประตูฝั่งนั้นที่เปิดเอาไว้
นี่เป็นอีกจังหวะหนึ่งตอนที่เขาลงมาจากรถ

มิ้นและคุณผู้ชมครับเขาถือสายไปสายมา

เขาพยายามจะขับรถเก๋งขาวคันนี้ออกไปแต่ขับไม่ได้
เพราะว่ากุญแจเจ้าของเขาดึงออกไปด้วย

เอาคุณดูฮะ จู่ๆคือก้าวขึ้นไปเหยียบบนฝากระโปรงรถ เอ้ย
แล้วนั่ง มือซ้ายจับที่หัวจ่ายน้ำมันแล้วทุบนี่
แบบนี้ฮะมือขวายังกำมีดอยู่นะครับ

คือจังหวะที่มอเตอร์ไซค์เขาขับเข้ามาในปั๊ม
จะเติมน้ำมันปรากฏว่าอะไร
ผู้ชายคลั่งคนนี้จะไปขโมยมอเตอร์ไซค์อีกฮะ อ้าว
แต่มอเตอร์ไซค์เขารีบบิดหนีออกไปก่อน

ตัวไหน นี่โดนตัวไหนมาก่อน ไม่เป็นไร
คือคลั่งมากนะ โดนอะไรมาและโดนตัวไหนมา เออ
สุดท้ายคุณตำรวจต้องมาแล้วครับ
คุณตำรวจมาภาพเจ้าหน้าที่และคุณตำรวจมา
ก็ช่วยกันควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้
ลองดูหน่อยฮะในจังหวะที่เจ้าหน้าที่มาแล้ว
อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เห็นไหมฮะ อ้าว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือทำเอาคนในปั๊มงงหมดเลย
ทั้งเด็กปั๊มทั้งคนขับรถ
นี่เจ้าหน้าที่มาแล้วครับพี่กู้ภัยวิ่งไปแล้ว

ไปเพื่อจะควบคุมตัวผู้ชายคนเมื่อกี้นี้ที่ตะโกนเอะอะโวยวายครับ
นี่นะฮะ หลังจากนั้นควบคุมตัวได้โอ้โห
ก็ยังไม่ยอมหยุดครับ สภาพเขานี่ฮะนั่งไม่นิ่งเลย

เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของรถเก่งชื่อว่าคุณปศิวนัทอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ก็เล่าให้ฟังพี่ผมตกใจมากผมขับรถเข้ามามากับแฟน
แล้วคือจะเติมน้ำมันปรากฏเขาขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ยปิดประตูรถ
แล้วบอกให้ผมขับรถไปพูดว่าอะไรรู้ไหม
พูดว่าไงคะ เอ้า Go where? Go go go go
ไม่รู้แล้วไม่ไม่ไปไหนทั้งนั้นลงก่อนครับ
แล้วก็ดึงกุญแจรถเลยทำให้เขาขับรถคันนี้ต่อไปไม่ได้
ขอบคุณคุณตำรวจที่มาควบคุมตัวเขาแล้วพาไปโรงพัก
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้สามทุ่มกว่าตอนที่เกิดเรื่อง
จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงครับก็ยังคุยไม่รู้เรื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อายุทยาครับในพื้นที่รับผิดชอบโรงพักอุทัย
ล่าสุด สอบปากคำพอจะได้ความบ้างแล้ว
แต่ว่าต้องผ่านล่ามนะฮะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เป็นคนไต้หวัน ต้องใช้ล่ามครับ อ๋อ
ชื่อว่าโอจุ้ยห่าว โอจุ้ยห่าวอายุ ยี่สิบแปด เป็นคนไต้หวันครับ ค่ะ
รู้แค่นี้ ที่เหลือคือให้การวกไปวนมา อ๋อรู้แค่นี้นะคะ
แต่ตำรวจก็ยังคงพยายามต้องตามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดครับ
ประสานกับล่ามศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมาช่วยถามช่วยแปล
ชั่วโมงอะฮะกว่าจะได้ข้อมูลเพราะว่าให้การวกไปวนมาอยู่เรื่อยๆ
เขาเล่าแบบนี้ครับ เข้ามาประเทศไทยเนี่ยแอบเข้ามาทางน้ำฮะ

เมื่อหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานี่เองมากับเพื่อนอีกสองคน
มาถึงที่สิงห์บุรีแล้วทะเลาะกับเพื่อนครับ

ก็เลยแยกตัวมาโบกรถจนมาถึงอยุธยาแล้วก็มาก่อเหตุ
คำถามที่มิ้นถามและคุณผู้ชมสงสัย

เฮ้ยที่เขาทำย้อนกลับไปวงจรปิดหน่อยฮะ
ที่อยู่เดินเข้ามาคลั่งถือมีดเอาหัวน้ำมันสายไปสายมาเนี่ย

ตรวจแล้วฉี่ม่วงครับ
เม็ดแอมเฟตามีนเล่นยาบ้ามาก่อน
แจ้งข้อหาเบื้องต้นพยายามชิงทรัพย์

สาม ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
อ้าว แล้วฉี่ม่วงอะทำไมไม่มีข้อหายาเสพติดอะ

ปรากฏว่าโอจุ้ยห่าวคนนี้มีหมายจับติดตัวคดียาเสพติดอยู่ก่อนแล้ว

รอดครับก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
และนี่คือของกลางที่ยึดมาได้
มีดเล่มนี้แหละที่ถือในมือขวาตอนที่
สายไปมาขู่คนนู้นขู่คนนี้ฮะ
อ๋อพกมีดมาด้วยนะคะ